แม่อื้อหือเขียวขจีแบบนี้
ต้อง เก็บเกี่ยวสักหน่อย
ผักชีฮะนี่

ที่จะส่งผลกระทบจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร

มีฝนตกอยู่นะขณะนี้จะได้เตรียมตัวเพื่อที่จะออกจากบ้าน
แล้วก็ทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ช่วงวันที่ห้าถึงหกนี้จะเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่า
จะมีพื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยง
ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงรายอุตรดิษฐ์
พยาวพิศนุโลกแพร่เพชรบูรณ์แล้วก็น่านนะครับ
อีสานทั้งภาคเลยนะครับเตรียมรับมือเลย
จังหวัดเลยขอนแก่นหนองบัวลำพูมหาสารคาม
น้องคายกาลสินอุดรธานีร้อยเอ็ด
บึงกาลชัยภูมิสกลนครนครราชศรีมานะครับ
นครพนมบุรีลำมุกดาหารสุรินอำนาจเจริญศรีสะเกษ
อุบลราชธานีแล้วก็ยะโสธร
ภาคตะวันออกทั้งภาคเช่นเดียวกันนะครับ
นครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยองสะแก้ว
จันทบุรีฉะเชิงเซาแล้วก็ตราด
ส่วนภาคกลางอาจจะไม่เยอะในช่วง สองสาม วันนี้เนี่ยนะครับ

ภาคกลางที่จะโดนในวันที่ห้าวันที่หกนี้เนี่ยนะครับ
นครสวรรค์สิงห์บุรีลบบุรีอ่างทองสละบุรีชัยนาธพระนครศรีอยุธยา
กรุงเทพมหานครอาจจะโดนหางบ้างนะครับ
แต่ว่าช่วงที่จะมาส่งผลกระทบในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
ที่เห็นแหว่งไปเนี่ยนะครับก็คือช่วงวันที่
ดังนั้นวันที่ห้า หกนี้พื้นที่ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวสีแดง

เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ตอนนี้กำลังอยู่บริเวณประเทศจีนอยู่นะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศเย็นลมหนาว
ก็จะค่อยหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มนี้เข้ามาตกในเมืองไทยของเรานะครับ
แน่นอนพื้นที่ภาคอีสานก็จะเป็นจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับช่วงตีสี่ตีห้าที่ผ่านมา
ก็มีกลุ่มฝนบางกลุ่มเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่ม
ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าความชื้นที่เข้ามาสะสมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้

เหนือก็มีแถวบริเวณจังหวัดน่านพยาวนะครับ
แล้วก็บริเวณทางตอนบนจังหวัดเลย
จังหวัดนครพนมก็มีตกอยู่บ้าง
ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่างก็เฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็พกอุปกรณ์กันฝนไปด้วยนะครับ
ที่เห็นผักชีแบบนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าผักชีเป็นผักที่ไม่ชอบน้ำฝนตกเยอะแบบนี้
ใครที่จะไปหาผักชีอาจจะได้ราคาแพงหน่อยนะครับ

มาดูกันหน่อยเวลาเขาจะปลูกผักชีให้สวยงามแบบนี้เนี่ยนะครับ
เขามีวิธีอย่างไรกันบ้าง
อย่างแรกผักชีที่เรากินกันแล้วก็มีความหอมมีความอร่อย
จะเป็นผักชีที่เป็นพันธุ์สิงคโปร์แล้วก็พันธุ์ไต้หวันนะครับ
เอาเมล็ดของสองพันนี้มาเตรียมไว้นะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนำเมล็ดบดเปลือกให้ให้แตกนะครับ

ทำให้ต้นผักชีงอกออกจากเมล็ดได้เร็วขึ้น
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คลุมด้วยฟางบางนะครับ
กันแสงแดดรักษาความชุ่มชื้นของดิน

อย่างที่บอกไปผักชีไม่ชอบน้ำดังนั้น
วันหนึ่งนะครับลดน้ำสองครั้งพอครั้งละไม่ต้องมากนะครับ
ใส่ปุ๋ยนะครับหลังจากที่ใบผักชีเริ่มงอก
ทีนี้ครับรอไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน

สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังครับก็คือศัตรูก็คือ
เพลี้ยไฟแล้วก็มดนะครับนี่คือผักชีที่เรา
รับประทานการที่เราเห็นสวยงามแบบนี้
โอ้โหกว่าจะได้มาก็มีความยากลำบากเหมือนกันนะครับ
และที่สำคัญสภาพอากาศช่วงนี้ก็
เอื้ออำนวยต่อการปลูกพืชผลต่างด้วย
ก็อาจจะทำให้พืชผลทางการเกษตรในระยะนี้มี
ราคาแพงได้ด้วยนะครับดังนั้นใคร

ว่าตอนนี้รถเขาจะมาแล้วนะเดี๋ยวขอไปเก็บผักชีก่อน